แต่ว่าสำหรับคนนี้นะคะไม่ไปไหนหรอกก็อยู่ค่ายเดิมค่ายนี้นี่แหละค่ะ
สำหรับโมดวิสรุธนะคะแห่งบุภเพสันนิวาสคุณผู้ชมค่ะ
โด่งดังมากเลยแล้วล่าสุดมันเห็นเห็นเก้งกวางตาร้อน
ลุกเป็นไฟเลยนะคะก็มีการโชว์ซิกแพคกันแบบเบา
ซึ่งหนุ่มโมสเองเขาบอกว่าอะไรไหมนี่แค่เบาะนะครับ
เพราะว่าตัวเองเลยเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
ก็เลยกลายเป็นคนที่ซ่อนรูปแบบนี้
ส่วนกระแสอเจ้าที่นานไปอาจจะมีแผ่วลงบ้าง
หนุ่มโมสค่ะก็ยอมรับว่าไม่หวั่นใจนะ
แล้วก็ยืนยันว่ามีงานต่อแน่นอนจ้า
มันก็มีขึ้นขึ้นลงอย่างนี้แหละครับ
กระแสถ้ามันกลับไปมันก็คงไม่ได้แบบว่า
ถึงกับว่าแบบน้อยจนเงียบไปอะไรอย่างนี้

ไม่น้อยครับเพราะบุภเพคือเป็นของขวัญชิ้นพิเศษ

ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผม
มันไม่ได้แบบว่าถึงกับน่าเกลียดอะไรมาก
ค่ะแต่หลายคนก็เพิ่งรู้ว่าเรามีซิกแพคอะไรอย่างนี้
เพิ่งรู้ครับก็ครับ
ผมผมเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วครับ

จะได้ดูแบบนี้อีกไหมคะ

หลังผมก็รู้สึกว่ามันก็เริ่ม
เยอะไปหน่อยเดี๋ยวคนจะเบื่อเอา
เออนะคะน่าเอ็นดูนะคะ

แต่ก็ลอนซิกแพคนี่มาแน่นอยู่เหมือนกันนะคะ